คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้หรือยังแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ที่วัดบ้านแลงอำเภอเมืองระยองเป็นวัดเก่าแก่อายุเกือบสามร้อยปีประตูกุฏิเปิดปิดเองได้อะลองดูค่ะ
เข้ามา เออมาหลายคนเลยนะ
เข้ามาแล้วปิดด้วยคนสุดท้ายอะ
มาครบอีกคนไหมอะ มาปิดให้ด้วย
ใช้ระบบสั่งด้วยสัญญาณเสียง บอกให้เปิดก็เปิดบอกให้ปิดก็ปิดแต่ไม่ได้มีใครยืนอยู่นะคะ

ไม่มีพระองค์ไหนแกล้งแน่นอน
นี่ค่ะแต่ด้วยเสียงที่มากับคลิปนี้มันก็ชวนขนลุกอะเนาะพี่อุ๋ยเนาะ
แชร์อยู่ในโลกออนไลน์นะคะทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้ลงพื้นที่ไปเลย
อุโบสถเก่าแก่ล้อมรอบด้วยน้ำค่ะ
ปัจจุบันจัดเป็นโบราณสถานจันสุวรรณโพธิธารามวัดแรงนะคะ
สงบร่มเย็นมากมีพระประจำวัดเก้ารูป
ทีมข่าวได้คุยกับพระชาญชัยเป็นพระลูกวัด
พระรูปนี้เป็นคนถ่ายคลิปนี้

เป็นคนโพสต์ลงโซเชียลด้วยค่ะ
พระชาญชัยกำลังนั่งอยู่หน้ากุฏิเลขที่ สิบห้า
มีกุฏิทั้งหมดสิบเก้ากุฏิ

ไม่ได้ชี้นำอะไรเพิ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดเองค่ะ
แต่มีพระจำวัดอยู่เก้ารูปใช่ไหม
ใช่ค่ะกุฏิเลขที่สิบห้าค่ะมีทั้งหมดสิบเก้ากุฏินะคะ
พระชาญชัยท่านบอกว่าเมื่อสิบแปดพฤศจิกายนประมาณบ่ายโมง
นี่เขาเลขที่ต้องอะไรเนี่ยศูนย์หนึ่งห้าเลยเหรอ
เอาล่ะคะมีหลายเลขค่ะพี่อุ๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวงงนะคะ
ศูนย์เนี่ยนะเนี่ย เอาพอประมาณ
คือฉันเพลเสร็จพระทุกรูปก็อยู่ที่วัดกันใช่ไหมคะ
ตอนนั้นฝนตกหนักประตูกุฏิปิดอยู่
พระชาญชัยอยู่กับพระอีกรูปนึงยังพูดแซวกันเลยว่า
ผีหลอกปะเนี่ยผีหลอกปะเนี่ยคือแซวกันเอง
สักพักอ้าวประตูเปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดสองรอบ
พอรอบที่สามพระชาญชัยก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือมาถ่ายเอาไว้

ท่านบอกว่าก็ไม่คิดว่าคนจะสนใจมากมายขนาดนี้
แต่ส่วนตัวนะพระชาญชัยที่เป็นคนถ่ายคลิป
เป็นเจ้าของคลิปเป็นคนโพสต์ท่าน บอกว่า บังเอิญนั่น แหละ อืมมาถ้า เก็บได้ก็ ใช้
หรือไม่ก็ลมอาจจะพัดมาพอดีเพราะว่าฝนมันตกหนักด้วยไงคะก่อนหน้านั้นน่ะ
องค์หนึ่งอยู่ด้วยกันนั่งเล่นอยู่ด้วยกัน แต่ไม่มีใครอยู่เพราะว่าช่วงบ่ายฝนก็ตกแล้ว แล้วมีลมไหมครับ ลมก็มีปกติแต่ว่ามัน
เป็นฝนตกหนักเฉยๆแต่มันไม่ได้มีลมแรงถึงขนาดแบบพัดตึ้งเอาไว้แบบนั้นตอนแรกถ่ายก็คุย
เล่นกันนะชอบเล่นกันอยู่แล้วด้วยชอบเล่นแบบเออผีหลอกผีหลอกอะไรอย่างนี้ แล้วฝนมันตกด้วยใช่ไหม ใช่ใช่ มันก็ น่าจะเป็นลมอะไรเราพูดจังหวะ
มันพอดีด้วยบอกให้ปิดให้ด้วยนะเข้ามากี่คนก็ปิดให้ด้วย มันก็เลยปิดให้มันก็บังเอิญไง บังเอิญพูดแล้วมันปิดพอดี
ส่วนท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านแรงนะคะ
อาจารย์แขกท่านมองว่าบังเอิญแหละ
ช่วงนั้นฝนตกลมคงพัดประตูก็เลยเปิดปิดเองนะคะ